คุณผู้ชมคะเมื่อตีหนึ่งครึ่งคืนที่ผ่านมาค่ะมีอุบัติเหตุนะคะ
รถจักรยานยนต์พุ่งไปชนเสาไฟฟ้าปากซอยเอกชัยเก้าสิบเจ็ด
เขตบางบอนกรุงเทพเสียชีวิตนะคะแต่ว่าคนแถวนั้นบอกว่า
เสาไฟต้นนี้เมื่อปีที่แล้วต้นนี้เลยครับ
มีคนมาเสียชีวิต กลายเป็นว่าเขามองว่าเป็นตัวตายตัวแทนหรือ
เปล่า จุดนี้เสานี้เนี่ยค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะ
ตำรวจสนบังบอนค่ะกับทางกู้ภัยมูลนิธิร่วมกับตันยู
ไปตรวจสอบนะคะคนขี่รถจักรยานยนต์ที่พุ่งชนเสาไฟ
จนเสียชีวิตเนี่ยค่ะชื่อว่านายทรงกรด
จารุณะอายุยี่สิบหกปี
ใกล้กับศพก็พบรถจักรยานยนต์นะคะ
เจ้าหน้าที่พยายามจะปั๊มหัวใจแล้ว

ก็ส่งสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลสิริราชเพื่อชนะสูตร
จากการสอบถามเจ้าหน้าที่อปพรฝ่ายปฏิบัติการกู้ชีพกู้ภัยเขตบางบอนนายพิษณุเพ็งหนุน
เขาเล่าให้ฟังว่าหลังเกิดเหตุปั๊มหัวใจอยู่นานครึ่งชั่วโมง

กรณีนี้คล้ายกับกรณีเมื่อปีที่แล้ว เจ้าหน้าที่กู้ภัยทุกคนยังแปลกใจเลยว่า
จุดนี้จุดเดิมเสาไฟต้นนี้เสาไฟเดียวกันที่มีเลขอยู่ที่เสาไฟ
เลขด้านบนหนึ่งแปดกับเลขข้างล่างสี่ศูนย์ห้าเขาจำได้เลยว่าเนี่ยค่ะเมื่อปีที่แล้ว
ก็เกิดอุบัติเหตุคล้ายกันแบบนี้มาก่อน
แล้วเวลาช่วงเวลาที่เกิดเหตุในการเสียชีวิตของเคสทั้งสองเคส
ก็เป็นเวลาที่ไล่เลี่ยกัน ในจุดเกิดเหตุ
เหมือนประมาณว่าต้องมีทุกปี
ต้องมีทุกปี ปีสองสามคน ปีสองสามคนกับต้นเนี้ย
ทำไมต้องมาชนตายแล้วมาตายอยู่หน้าเสาไฟฟ้าต้นนี้

แขนทางด้านขวามีแผลเปิด
มีแผลเปิดบริเวณกว้างน่าจะผิดรูปด้วยครับหนึ่งข้าง
แล้วก็ขาซ้ายต้นต้นท่านบนท่อนบนตรงนี้นะครับ
มีอาการผิดรูปอย่างชัดเจนแล้วก็มีนิ้วหัก
แล้วก็มีเลือดออกที่หูแล้วก็หัว

หัวน่าจะกระแทกเสาครับแล้วก็พลิกตัวลงมา
ในที่เกิดเหตุนะคะยังมีร่องรอยการเฉียวชนบริเวณเสาไฟ
รวมทั้งเศษเนื้อคราบเลือดยังเกลื่อนถนนอยู่เลย
พนักงานของบริษัทแห่งหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่เล่าให้ฟัง
จุดนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยจริง
ก่อนหน้านี้เมื่อเจ็ดถึงแปดปีก่อน
เคยมีวัยรุ่นผู้ชายข้ามถนนถูกรถชนตายหนึ่งศพ
จากนั้นปลายปีที่แล้วก็มีวัยรุ่นผู้ชาย
ขี่รถจักรยานยนต์ชนกับเสาไฟฟ้าต้นนี้เลย

ครั้งนั้นคนแถวนี้ ถูกรางวัลเลขซอย

ครั้งนี้ค่ะวัยรุ่นผู้ชายรุ่นราวคราวเดียวกัน
ขี่รถจักรยานยนต์มาชนเสาไฟต้นเดิม
เขาก็เลยเชื่อว่าเป็นเรื่องของตัวตายตัวแทน

ขี่มอเตอร์ไซค์มาก็ล้มเลยครับ

อันนี้ก็ส่วนบุคคลครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่
แต่ถ้าถามผมเชื่อครับผม

เชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุนะคะ
แล้วก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่า
ตัวนายทรงกรดผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะเป็นคนจังหวัดสุรินทร์
แล้วคนที่มาทำพิธีก็เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่สนิทกัน

เขาขี่รถจักรยานยนต์มาจากบ้านเพื่อนสนิท

วิญญาณของผู้เสียชีวิตมาหาบอกว่าหิว
วันนี้ก็เลยมาเชิญดวงวิญญาณ
ส่วนตัวพอมาถึงจุดเกิดเหตุก็พบว่าลักษณะคล้ายกับทางสามแพร่ง
มีสารพระพรมมีรูปปั้นช้างเป็นบริวาร
ตัวชาวสุรินเองเขาก็มีความเชื่อเรื่องช้าง
คิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะมานำวิญญาณของผู้เสียชีวิตไปเป็นบริวาร
ตอนนี้ญาติก็นำศพของผู้เสียชีวิต
ประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดแล้วค่ะ
เพื่อนรุ่นเก่าแต่ก่อนเขาเคยพักอยู่ตรงนี้

อยู่ตรงนี้เขาบอกว่าตรงนี้คนมันตายบ่อยมากเลย
พี่คนนั้นเขาบอกว่าตรงนี้มันจะมีช้างใช่ไหม
บอกเฮ้ย พอผมมาดูเอ้าทำไมมันมีช้างจริงๆ
และทีนี้ผมก็ดูว่า ตรงนี้คนมันตาย สามสี่ ศพแล้วนะ
บางทีเดินเดินมาล้มตายก็มีครับ
ซึ่งผมว่ามันก็เป็นทางสามแพ่งด้วยนะครับ
ผมว่าเป็นสถานที่แรงมากเลยครับ
เหมือนกับยังไง คล้ายกับอยากจะเอาไปเป็นบริวาร
ตำรวจสนบางบอนบอกว่าไม่พบแอลกอฮอล์ในร่างกายของผู้เสียชีวิตค่ะ
แต่คาดว่าผู้เสียชีวิตน่าจะขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็ว
มีฝนตกด้วยอาจจะทำให้เสียหลักแล้วก็เกิดอุบัติเหตุนะคะ
ตอนนี้ก็ต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดแถวจุดเกิดเหตุตรงนั้น
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ อ่า
เป็นทางสามแพร่งนะฮะ แต่ปกติทางสามแพร่งมันก็อันตรายอยู่แล้ว ค่ะ
ใช่ มันคือสามแยกไงใช่ไหมถ้าดูกันไม่ดีมันก็เกิดอุบัติเหตุได้